เอ๊ะไง

แล้วต้องตามกัดฟัดกัน
ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่
อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความวุ่นวาย
วนเวียนทุกวัน ชาติเดิมเป็น
เจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ยไม่ใช่เป็นเจ้ากรรม

มันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสียต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้น
ได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันเจอ

จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่

จะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุก
ตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำ ต้องลอง
ทรลาจีน่าอัลติเมทคอลลาเจนเซรั่ม
เรื่องผิวต้องไทรลาจีน่าใหม่
ลักซ์รีโวดี ให้คุณใช้
ชีวิตได้มากกว่า อาหารถูกปาก

แล้วทำไมฉันต้องทำขายด้วยอะ ผมเห็นว่า
คุณตกงานอยู่นี่ครับ นี่คือกล้วยฉาบฝี
มือลูกสาวของประนอมเองค่ะกล้วยฉาบไซส์เจ้าชิงกิน
แล้วอิ่มเท่าชามว้าย การสืบทอ
ตำแหน่งกำนันของตระกูลเจริญพัฒนา

จะดูแล้วคงไม่รอดเพราะเราคู่กัน
นี่จ๊ะเท้าแก่

นี่มาหาพี่กำนันเขาแต่เช้า

อัวจะมาให้พ่อกำนันเขาช่วยประชาสัมพันธ์

มีโรงงานเนี่ยนะเขาส่งเมล็ดพันธุ์ผักฟรีมาให้อั๊วเยอะแยะมากมายเลย
เห็นเขาบอกว่ารับรองเรื่องได้ผลผลิตตามที่ต้องการด้วยนะ
ช่วยชาวบ้านนะ เถ้าแก่ โอ ดีดีดีใช่ เรา ต้องช่วย้ กัน นะ
เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันใช่ไหม สวัสดีลูก สวัสดีจ้ะอืม ปอยลูกสาวฉันกับพี่กำนัน อ๋อ เดี๋ยวหนู
หาไอ้ต้อมก่อนนะจ๊ะแม่ จ้ะ ไปเถอะลูกไป อ๋ออ๋อเดี๋ยว อ๋อเท่าแก่รีบหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารีบจะให้แบบพ่อกำ
นันเขาประกาศอะเขาไปประชุมที่อบต ถ้าไม่อย่างนั้น
ก็นี่ให้แม่ปอยเขาประกาศให้ อืม ต้องรบกวนหน่อยแล้วล่ะหนูปอยเอ้ย
โรคใบจุดจากเชื้อรานะครับ แล้วก็ เหมือนว่า จะลามไปทั้งแปลงแล้วด้วย
ตายตายตายแล้วแบบนี้ก็เก็บไปขายไม่ได้เลยตัวเนี่ย

ที่เคยปลูกมาบ่เคยเป็นแบบนี้นะครับ
เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับคุณลุง
ปกติแล้วคุณลุงปลูกผักเว้นระยะห่างประมาณนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ผมเพิ่งสิมาปลูกชิดติดกันช่วงหลังๆนี่แหละครับ

เป็นไปได้ว่าการเว้นช่องว่างระหว่างผักอะมันน้อยนะครับคุณลุง
จึงทำให้เกิดช่องว่างระบายอากาศและความชื้นได้น้อย

อย่าปลูกที่ให้ปลูกห่างๆคือข่อยบอกแล้ว

เราต้องกำจัดต้นที่มีโรคออกก่อน

คุณลุงกับคุณป้ายังมีเมล็ดพันธุ์อยู่ใช่ไหมครับ

ที่ว่าเพาะไว้ที่แล้วนะก็มาปลูกรอบต่อๆไป
กำนันถึก มื้อนี้มีเรื่องสิมาแจ้งให้ทุกคนทราบจ้า
มื้อดีเถ้าแก่เฮงมีของฟรีมาให้

อยากได้อะไรหยิบกันไปเลยอยากได้อะไรหยิบเลยนะ จ้า ขอขอบ หยิบได้เลย
คุณเฒ่าแก่หลายๆเด้อจ้ะเด้อยังไง

ซองเอาไปปลูกที่บ้านเอาไว้ กินกันนะเอาต้อมด้วย เออ เออแหมวัน อ๋อครับ ครับขอบคุณครับ
เอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อเอ้อ
เถ้าแก่แห้งกลับไปแล้วบ่ครับ ใช่จ้ะกลับไปเมื่อกี้นี่เอง
เห็นบ่บักเฒ่าข่อยบอกให้เฝ้ามาเอาของฟรีบอกแล้วว่ามันเบิดไว

ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ที่เรือนเพาะชำของผมมีต้นกล้าผักกาดเพาะไว้อยู่นะครับ
เดี๋ยวผมเอาไปให้ที่แปลงนะครับ

เอาของหนูก็ได้จ้ะ หนูได้มาซองหนึ่ง
ของเท่าแก่เฮงน่าจะดีกว่าของหัวหน้าดอนค่ะ
ขอบใจหนูปอยเด้อ

จั่งซั้นลุงเอาของหนูปล่อยไว้จะปลูกดีกว่า
ต้อมถูกใจสิ่งนี้
แล้วหนูปล่อยบ่ไว้ถ้าปลูกบ่
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ลุงกับป้าเอาไปเถอะ
เท่าแก่เฮงบอกว่าผลผลิตจะดีกว่าทุกๆครั้งที่เคยผ่านมา
ลุงกับป้าจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพาะปลูกครั้งต่อไปด้วยจ้ะ
ขอบใจลูกปอยหลายๆด้วยจ้า เอ มันบ่สามารถเปิดฤดูกาลหน้าได้ มันหมายความว่าจังไดครับหัวหน้านี่ ขอผมดูหน่อยนะครับ หมายความว่าเมล็ดพันธุ์เป็นหมา

ผมมีเรื่องจะมาบอกกับทุกคนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์วันนี้นะครับ
ถ้าทุกคนสังเกตหลังซองนะครับ จะมีเขียนไว้ว่าไม่สามารถปลูกได้ในฤดูกาลถัดไป
นั่นก็หมายความว่า เมล็ดพันธุ์ที่เราได้กันมาเนี่ย ปลูกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
เอา ถ้าจังสั้น เฮาก็เอาเม็ดมันมาเพาะอีกต่อไปบ่ได้บ่จ้ะ
ก็ไม่เชิงหรอกครับ แต่ผลผลิตที่เราได้รับ อาจจะไม่ดีเท่าครั้งแรกที่เราปลูกนะครับ
ผลที่ออกมาอาจจะมีขนาดที่เล็กลง หรือว่าแคระแกรน
ถ้าทุกคนอยากจะได้ผลผลิตที่ดีเหมือนครั้งแรกที่ปลูกนะครับ ก็ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่
วแสดงว่าเถ้าแก่เฮงนี่ เอามาแจก หวังเอาเมล็ดมาขายแม่นบ่
โอ้ย ทุกข่อยละหลงดีใจเบิด อืม
หนูปอย แสดงว่าหนูน่ะรู้เห็นเป็นใจกับเถ้าแก่เฮงแม่นบ่

ผมว่าคุณปอยไม่รู้เรื่องหรอกครับ
เพราะว่าคุณปอเองก็ได้เมล็ดพันธุ์จากเท่าแก่เฮงเหมือนพวกเราเหมือนกัน
ส่วนเรื่องการหลอกขายน่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดนะครับ

ทุกคนครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ
ผมแนะนำว่าพวกเราทุกคนควรใช้เมล็ดพันธุ์ท้องถิ่นที่พวกเรามีกันอยู่นะครับ
เพราะเราสามารถนำไปเพาะต่อไปได้เรื่อยๆ
และได้ผลผลิตที่ไม่ต่างไปจากเดิม
สิ่งสำคัญที่สุดคือเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่มนะครับ
ทั้งทั้งที่เรามีของดีอยู่ในมืออยู่แล้ว
อืม แม่นความละว่า กะสั่น พี่สาวข่อย
เป็นไงล่ะปอย ไอ้หัวหน้าดอนมันหักหน้าปอยแล้วเห็นไหม
เงียบไปเลยอะตอม ไม่กูว่ามาสัว ยาดมเพลีย อะ
ทำไมของบ้านมาตัว
อาลูเฮีย

ไอ้ต้อม พร้อมไหม

ดีมาก
เฮ้ย
ตาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ตกใจหมด

ต้องทาเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
โหปอยมาถึงขนาดนี้แล้วอะ

ตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำ ต้องลอง ทรอย

คอลลาเจนเซรั่มเรื่องผิวต้องไทร

โหโดนผีหลอกเหมือนกันเลย
นี่เมื่อคืนผมก็โดนมาสดๆร้อนๆเลยครับ
ร้องโหยหวนน่ากลัวมากเหมือนเปรตเลยเหรอครับ ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างอย่างฉัน สนับสนุนโดยซุปน้ำฟ้า
อร่อยใส ๆ ไขไม่มี ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้อมเป็นอะไรของแกวะนิ่งๆสิวะ
โอ้โห ผีผีไอ้

โอ้ยโอ้โหอือโอ้ย ไอ้ต้อมไหนต้อม
สุดท้ายตัวเองร่วงอยู่กับมะม่วงโดนสอยอีกากเอ้ย
เอ้าโถ่เอ้ยน้องปอยก็ไอหัวหน้าดอนนั่นน่ะ
ใจร่วงลงมาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ด้วยอะมันคงแบกแกกลับบ้านไปแล้ว อืมแล้วจะเอามันมาทำไม เอามาก็เป็นกอขอคอระหว่างสองเรา

กว่านี้ พี่ต้อมจะได้ไม่ต้องตกแอกลงมาไง นึกแล้วก็แค้นใจ
ไอ้หัวหน้าดอนนะอุตส่าห์แต่งหน้าเป็นผีมาหลอกมัน
จะได้กลัวกลับบ้านไปแต่สุดท้ายเกือบต้องมาเป็นผี
ซะเอง ใครสั่งใครสอนให้พูดเรื่องผีตอนคืนแบบนี้

อื้มอื้ม

เหมือนใครมานั่งกินอะไรอยู่ตรงนี้

เหรอ เออ คน
นะ

โอ้โห ผอมกระหล่องซะขนาดนี้

แหมเล่นชุดใหญ่เหมือนเบนโตะจะนะ

ฉันน่ะแต่งหน้าเป็นผีมาหลอกเพื่อนเฉยๆ
จริงๆอะอยากให้ช่วยลองดูหน่อยนะว่า

ก็กลัวเว้ย

น้องปอยทำไมเราไม่เจอน้าเขาตั้งแต่แรกนะ
จะได้ชวนกันไปหลอกไอ้หัวหน้าดอนให้มันกลัวราบคาบไปเลย
นี่ดูสิขนาดยังไม่แต่งหน้า

เหมือนเหมือน

นี่
น้องปอยเห็นเหมือนที่พี่ต้อมเห็นไหม

น้ำผีทำอะไรฉันไม่ได้หรอก

ของปลอม
บรรเวอร์

ค่ะหลวงพ่อ

มาทำบุญแต่เช้าเหมือนกันเลยเหรอครับเนี่ย ทำบุญอะไรล่ะโ

ตมารดน้ำมนต์ให้ โห โดนผีหลอกเหมือนกันเลยนี่เมื่อคืนผมก็
โดนมาสดๆร้อนๆเลยครับ ที่บ้านพัก นี่ผมถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
นี่ผมจะเปิดให้ดู นี่ครับ
เสียงผีตัวนั้นนะครับ กรีดร้องโหยหวนน่ากลัวมาก
เหมือนเปรตเลยเหรอครับ วันนี้ผมก็เลยตั้งใจจะมาทำบุญอุทิศส่ว
กุศลให้เขานะครับ เผื่อว่าเขาจะได้ไปผุดไปเกิดสักที
ดีดีโยม ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ
ทำไมถึงทำอะไรมันไม่ได้สักทีนะไอหัวหน้าดอนเนี่ย
ห้อยพระอะไรของมันวะ นั่นน่ะสิปอยแล้วปอยเห็นไหม

เอารูปทุเรศทุเรศมาเยาะเย้ยต้อมอะ ทำไมมันถึงกล้ามาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีต้อมต่อหน้าปอยแบบนี้
ต้อมไม่ถูกใจสิ่งนี้ แกทำเหมือนแกโดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรีคนเดียวนะไอ้ต้อม
ของฉันนี่โดนมันด่าว่าเสียงกรี๊ดเหมือนเป็ดเลยนะเว้ย แถมยังจะมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ฉันอีก
น่าโมโหชะมัด เอานะ ต้อมว่าเราสองคน
ยังมีโอกาสแก้แค้นมันอีกเยอะ แค่ตอนนี้ รอให้ต้อมหายจับไข้ก่อนแล้วกันนะ

โอเค ครับ โอเคแห้ง เจ๋งอย่า ลืมดู

อะ อ๋อก็เมล็ดพันธุ์ของเท่าแกเนี่ย

เออ
อะไปก่อนเด้อ

มึงมาขัดขวางทางรวยของกู

หากได้คุณมายืนข้างกายก็คงจะดี

ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉัน

เตรียมถุงใส่เปลือกกล้วย อ้าวแล้วพี่ปอยจะไปไหนอะ
จะไปซื้อกล้วยสวนยายเมียน เฮ้ย ไปด้วยดิ
พ่อกับแม่ไม่อยู่กู้ได้เดี๋ยวแป๊บหมวกแป๊บนึง
เออ ดีเหมือนกันจะได้มีคนช่วยแบกกล้วยด้วย

เดี๋ยวให้เอกเอารถกระบะมาช่วยขนนะจ๊ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อหนูปอย
ที่มาซอยอุดหนุนยายน่ะ เรื่องแค่นี้เองค่ะ
คนบ้านทุ่งด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะ
หัวหน้า อืมจะไปทักเขาทำไม
นี่ครับคุณยาย ปุ๋ยหมักตัวอย่าง ที่ผมทำมาครับ
แต่คุณยายยังใช้ปุ๋ยตอนนี้ไม่ได้นะครับ ต้องรอให้ปุ๋ยเข้าที่อีกสักพักหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นคุณยายก็ลองไปเปรียบเทียบกับพืชแปลงอื่นดูนะครับ
อีกโดนบ่จ้ะกว่าปุ๋ยสิใส่ได้ อ๋อไม่นานเลยครับอีกสักเดือนหนึ่งครับ
พวกเราต้องเฮ็ดหยังเพิ่มบ่จ้ะ โอ้ไม่ต้องเลยครับคุณยาย
ผมผสมวัตถุดิบให้คุณยายเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ แค่คุณยายขยำบีบแล้วก็ฉีกทุกวันนะครับ
แต่ถ้าเกิดมันแห้งมากคุณยายก็พรมน้ำเอานะครับ จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะหัวหน้าดอน
เพิ่งมาอยู่ก็มีปุ๋ยหมักมาแจกพวกเราแล้ว

ถ้าไม่ได้สองคนนั้นผมไม่มีปุ๋ยหมักมาให้ทุกคนแบบนี้หรอกครับ

คุณปอยเป็นคนบอกให้ เอกเอาเปลือกกล้วยมาฝากผมไม่ใช่เหรอ?

คุณปอยเขายังใช้เปลือกกล้วยอยู่ไหม
ไม่น่าใช้หรอกครับ ยังไงก็ต้องทิ้งอยู่ดี
ถ้าอย่างนั้นผมขอเลยไหมครับ

นี่คุณปอยตั้งใจเก็บเปลือกกล้วยใส่ถุงให้ผมไปทำปุ๋ยขนาดนี้เลยเหรอ

จะบอกดีหรือเปล่าวะว่าแอบเอามาให้

เมื่อกี้ว่าไงนะ
อ่าความจริงคือ พี่ปอยเตรียมไว้ให้ครับ
อ๋อ โห เยอะเลย

โห นอกจากซอยยายซื้อกล้วยแล้ว ก็ยังมาซอยเฮ็ดปุ๋ยอีก
ใจดีแบบเนี้ยนางฟ้าชัดๆเลย
อะไรที่ทำเพื่อชาวบ้านทุ่ง ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขจ้ะ

แถมอึดถึก

พร้อมรับใช้ประชาชน
ให้สมกับที่ลูกบ้านไว้วางใจค่ะ เออ

คุณยายสามารถไปทำที่ศูนย์การเกษตรได้เลยนะครับ

ยายก็หาเศษใบไม้ ผลไม้หรือว่ามูลสัตว์นะครับ

เดี๋ยวผมจะจดอัตราส่วนมาให้ครับ

ทุกวันอาทิตย์อะที่ศูนย์การเกษตรมีทำปุ๋ยเหรอ

เออจ้ะ เออ ได้สิครับ ใจดีจัง
น้องปอยจ๋าพี่ต้อมสุดหล่อคนนี้มีบัวลอยพ่อตุ๊กของโปรดของน้องปอยจ้า
พี่ต้อมอุตส่าห์ไปขโมยของถวายพระจากพ่อใหญ่ตุ๊กมาให้เลยนะจ๊ะ มาชิมสิจ๊ะ
ต้องถูกใจสิ่งนี้ อย่างนี้ต้องให้ทิป โอ้ยขอหนักๆเลยลูกพี่
ได้ อะไรเนี่ยเขาไม่ได้เรียกทิปอันนี้เขาเรียกทิป
อ้าวบักต้อมบักเบิ้ม มาทำอะไรกันตรงนี้
มากับหัวหน้าดอนนู่นนะ น้องปอยกับไอ้หัวหน้าดอนเนี่ยนะ
เป็นไปไม่ได้ หรือว่าลูกพี่จะมีศัตรูหัวใจเพิ่ม
ระวังไอ้หัวหน้าดอนไว้นะ มันอาจจะแย่งพี่ปอยไปก็ได้พี่
หัวหน้าดอนก็ ยืนคนเดียวมันเดียวดาย หากได้คุณมายืนข้างกายก็คงจะดี
สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน
บีชายเนเจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้น
ผสานผักและผลไม้สกัดใหม่ลักซ์กูต้ากลิ่น mixed berry
ผสานกลูต้าสามเท่า พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส

เสร็จแน่ไอ้หัวหน้าดอน

อยู่ไหน อยู่กับหัวหน้าดอนที่คอกวัวลุงเสริมจ้ะพี่
อมจะไม่ทนสิ่งนี้
ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอยาก
นับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด
ต้องไม่ถูกใจสิ่งนี้
ป้า น้องปอยอยู่ไหน

อุ้ย เอาไปหลง
ป้า ปอยอยู่ไหน

หัวหน้าจ๊ะ ฉันเอาเปลือกกล้วยมาให้จ้ะ
ทุกคนครับ วันนี้คุณปอยเอาเปลือกกล้วยมาให้พวกเราทำปุ๋ยกันนะครับ
ดีเลย จ้าสุดยอดดีเลยดีเลย

ครับ เดี๋ยวเราจะทำปุ๋ยใส่ในตะข่ายนะครับ
ดีเลยหัวหน้าเฮาสิมีปุ๋ยหมักไว้ใส่กันหลายๆ เออว่าแต่อีลาปอยน่ะเอาเปลือกกล้วย

คุณปอยมีใช่ไหมครับ ผมเห็นว่าป้าติ๋มเอามาไม่เยอะนะครับ
มีสิ เยอะเลยด้วย ขอเจ้าของคอกไว้แล้ว
อะดีเลยครับ
ไปซุมหมูเฮาย่างตามมาฮอดแล้ว เออ
ที่นี่จากหัวหน้า อืม อ๋อ
โห เหม็นขนาดนี้ใครจะกล้าจับขี้อะ
ผมว่าเราไม่ต้องจับเองหรอกครับ เราใช้พลั่วก็ได้
งั้นเดี๋ยวฉันกับไอเอก
ไปเอาพวกให้ ไปเอ๊ะไปเอาพวกกัน ทำไมจะต้องไปอะ
พี่ปอยไปคนเดียวดิ ฉันบอกให้ไปก็ไป
นะ ไป โอ้ย อ่า โอเค ไปเร็ว มีอะไรหรือเปล่าครับ

ทำไมดูเสียงสูงแ
ลก ไม่มี

โอ้ยหัวหน้าพอเถอะเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำปุ๋ยสักทีอะ

เฮ้ย พวกเขาคอกนี่เป็นตะขี้งัวขี้ควายหลายเนาะ

เอก เดี๋ยวแกเอาพวกพวกเนี้ยไปซ่อนที่ไกลๆเลยนะเว้ย
เดี๋ยวฉันน่ะจะเอาถุงมือไปให้หัวหน้าดอนเอง
มีพั่วแต่ไม่ใช้ จะใช้ถุงมือ
แน่ อย่าบอกนะว่าที่เสนอตัวมาช่วยหัวหน้าเนี่ยเพราะจะมาแกล้งเขาอะ

เอ๊
เออน่านิดหน่อยเองเนาะเนาะเนาะเนา
นี่แล้วถ้ามันเป็นเรื่องขึ้นมาล่ะพี่ปอย
พ่อกำนันเนี่ยบอกไว้ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นน่ะตีแสกหน้าเลยนะ
ตีแสกหน้าบ้านแกสิให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเว้ย
ก็นั่นแหละอย่าทำเลยนะ
โอ้ยอย่าไปคิดมากแกคิดเยอะ
เรื่องที่พ่อสอนอะใช้กับฉันไม่ได้หรอก
ฉันเชื่อว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นทำฉันสะใจเว้ย ฮึม ไม่ทำหรอก เฮ้ย เอก เอกจ๋า เอกเอกก็รู้นะว่าชีวิตฉันคนเนี้ยซวยเพราะไอหัวหน้าดอนไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วว่า ไม่
ฉันขอแก้แค้นสักครั้งไม่ได้เหรอ นะ
แล้วมันควรไหมล่ะไอ้เรื่องแก้แค้นน่ะพี่

อะอะอะอะ แค่นี้นะ

ย
เศษแม่ไอวหน่าด้วย
เสร็จแน่ไอ้หัวหน้าดอน
หัวหน้าดอน ฉันหาพวกไม่เจอเลยอะ
ได้ครับ ใช้ถุงมือสะอาดแทนได้
ถ้าจับขี้คงไม่กล้ากินอะไรไปทั้งวันเลยเนาะ
หัวหน้าพร้อมแล้วจ้า

อ่าบ่เห็นน่ะคือบ่เห็นนั่นแหละ อื

ใช่ครับ นี่ไงถุงมือ

มี มีไหน
ผมว่าคุณปอยรีบใส่ถุงมือดีกว่านะครับ

แมนจ้า

เดี๋ยวฉันใส่ถุงมือข้างเดียวก็พอ
หยิบที่ข้างเดียวก็ได้ค่ะ เออ
ผมว่าไม่ดีนะครับใส่ถุงมือข้างเดียว
เราควรจะใส่ถุงมือสองข้างนะครับ เผื่อว่าเราจับขี้จับอะไรไปแล้วเชื้อโรคเยอะนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณปอยบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่า
ถ้าเกิดว่ามือเลอะขี้ตามซอกตามอะไร เราจะทานอะไรไม่ลงทั้งวันนะครับ

ก็จริงค่ะ
หรือว่า คุณปอยใส่ไม่ถนัดหรือเปล่าครับ
ผมช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ
การใส่ถุงมือทำปุ๋ยนะครับ ใส่ถุงมือนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราทำปุ๋ยที่มาจากขี้เนี่ย

เพื่อไม่ให้เชื้อโรคและขี้เนี่ยเข้าไปในมือของเรานะครับ
เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับคุณปอย
กระชับแบบนี้ครับ นี่

ชับหรือแฉะ

ไปครับ พวกเราพร้อมยังครับ

จ้า ไปอ่าครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยกันเลยดีกว่า
ฮะ
เอาสบู่ฆ่าเชื้อหน่อยไหมครับ จะได้สบายใจ

เจ้าหน้าที่เขาให้พี่ล้างถุงมือคืนเขาด้วย

อุ๊ย

เอ๊ะเอ๊ะ

บน้องรักช่วยฉันซักถุงมือหน่อยนะ
มือฉันเลอะขนาดเนี้ย ถ้าให้ซักอีกอะ
ไม่ไหวอะนะนะนะนะ

ม แล้วใครบอกจะรับผิดชอบทุกอย่างแล้ว
ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัวนะโยมพี่

เอก ขับมาเลย
เปล่าครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ขับ
เอก ปอยน้อยกลอยใจของฉันอยู่ไหน
อยู่กับหัวหน้าดอนที่คอกวัวลุงเสริมจ้ะพี่
อยู่ด้วยกันเหรอ เป็นไว้อย่างที่คิดจริงๆ
ต้อมจะไม่ทนสิ่งนี้
ต้องมีเรื่องแน่ๆเลย ผมฝากก่อนนะครับ

หัวหน้าดอนคนใจดีจ๋า ไม่คิดจะช่วยฉันซักถุงมือหน่อยเหรอ?
ไม่ดีกว่าครับ แต่ผมจะเป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆครับ

ฉัน ขอยืมสบู่ก่อน
ก็ตรงนี้ไม่มีผงซักฟอกอะ่ะ ฉันขอยืมล้างถุงมือก่อน
ถ้างั้นผมกดให้นะครับ ขวดจะได้ไม่เลอะด้วย

เฮ้ย มันเลอะมือฉันหมดแล้วเนี่ย
ผมขอโทษนะครับ ผมกดเยอะไปหน่อยอะ

น
นับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ

ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด
โชคดีจริงๆไม่เปียก
คุณดาน คุณไม่ผ่านการประเมินครั้งนี้

ด้วยโรคจากพิษสารกำจัดศัตรูพืชนะ

น้องปอยอยู่ไหน ไหน ไหน

ไม่ซื้อกล้วยได้ไหมซื้อแม่ค้ากลับบ้านดีกว่า
เออ อะไรของ

หนูแข็งมากตาหนูแข็งอะไรวะอะไรวะ เอ๊ะไงเห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกันดูนะไม่เคยยอมปล่อยจะโดนไม่ใช่น้อยจะโดน

วุ่นวายวนเวียนทุกวัน ชาติเดิม
เป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม เฮ้ย ไม่ใช่ เป็น
เจ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบ
บมองที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่
ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่าง
นาน ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กา

จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น

เพราะเราคู่กัน